เหตุการณ์ที่มีวลีเด็ดก็คือการบูลของกู
เพราะว่าค้นรถและเจอไอ้ซองใส่ผงขาวแล้วบอกว่าเป็นยาเคยาไอซ์
สุดท้ายคำเฉลยอะไรอยู่ในซอง

ละพ่อพ่อแม่ของผู้ชายคนนี้มาจุดเกิดเหตุ
แล้วก็เปิดซองนี้มาดมบอกโอ๊ยนี่มันการบูลของยายนี่แหละ
การบูลของกูนี่แหละกูใส่ไว้ในรถ
เพื่อให้ลูกได้สดชื่น
ค่ะนะฮะเรื่องนี้กลายเป็นประเด็นในโลกโซเชียล
กลายเป็นประเด็นดราม่าเกี่ยวกับการทำหน้าที่ของตำรวจนะคุณนะ
แล้วก็จากคลิปนี้จากข่าวที่นำเสนอกันไป
กลายเป็นข่าวใหญ่ข่าวโตนะครับ
มีความคืบหน้าถึงกรณีนี้ด้วยนะฮะ

ทนายภัยศาลพร้อมด้วยนายฮาซันรักหอมอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี

เพราะถ้าดูในคลิปคุณฮาซันตอนที่เกิดเหตุผมยังยาวกว่านี้
แล้วก็มาแจ้งความแจ้งความตำรวจคุณ
แจ้งความดำเนินคดีกับตำรวจชุดจับกลุ่มและอาสาตำรวจ
โดยทนายภัยศาลบอกว่าส่วนตัวก็เชื่อว่า
ตำรวจไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดี
เพียงแต่ปฏิบัติหน้าที่ไม่รอบครอบเท่านั้น
อยากให้นำเหตุการณ์ครั้งนี้ไปเป็นบทเรียน
ส่วนที่มากันวันนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ตามกฎหมาย
ของผู้เสียหายหรือว่าคุณฮาซันนั่นเองนะครับ
ที่จะสามารถแจ้งข้อหาแจ้งกลับตำรวจได้
ว่าทำร้ายร่างกายกักขังหน่วงเหนียว
ถือเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะครับ

ตำรวจลากตัวเขาพาตัวเขา
ให้ไปตรวจปัสสาวะอะไรต่างนานานะครับ
ตำรวจอาสาก็รุมล้อมเขาทั้งที่เขาก็ปฏิเสธแล้ว

แล้วก็ใส่กุญแจมือให้เขานั่งอยู่ทางเท้าสามชั่วโมง

ฟังเสียงทนายภัยศาลที่พาคุณฮาซันมาแจ้งความนะฮะ

ซึ่งทางผู้เสียหายเขายืนยันแล้วนะครับว่าไม่ใช่เนี่ย
ก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
และการที่ไปควบคุมตัวเขานะฮะ
ทั้งที่เขาก็บอกว่าไม่ใช่นะ
ซึ่งตรงนี้มันก็กลายเป็นเรื่องของการหน่วงเหนียวนะครับ
เรื่องเสรีภาพนะครับแล้วการข่มขู่ด้วยนะ
เมื่อวานเห็นว่าทางทางตำรวจเองเนี่ยก็ไปมอบกระเช้าขอโทษแล้ว
แต่ทำไมวันนี้เรายังต้องดำเนินคดีอะฮะ
คือมอบส่วนมอบนะครับ
แต่ส่วนเรื่องกฎหมายก็คือกฎหมายนะครับ
เรื่องการดำเนินคดีเนี่ยการใช้สิทธิ์ของผู้เสียหายก็เป็นส่วนหนึ่ง
นี่แหละฮะเขาก็ฟ้องกลับเลยนะคุณนะนะครับ
ส่วนที่นักข่าวถามทนายภัยศาล
ทนายเมื่อวานเนี่ยภูมิกับสพสำโรงเหนือเนี่ย
ไปกราบไหว้
ใช้คำว่ากราบไห้ได้ไหมคุณแค่ยกมือไหว้แล้วกัน
ยกมือไหว้ครอบครัวของคุณฮาซัน

มันจะสามารถเอามาลดหย่อนอะไรได้ไหม

นี่แหละฮะเมื่อวานนี้ที่ทางภูมิกับสพสำรงเหนือเนี่ย
นำกระเช้าเดินทางไปที่บ้านของผู้เสียหาย
แล้วก็คุณแม่ของผู้เสียหายก็รับกระเช้าจากภูมิกับนะครับ
แล้วก็คุณฮาซันนั่งอยู่ที่โซฟานั้นนะฮะ
จากนั้นผู้กำกับก็ไปไหว้พ่อของนายฮาซัน

ติดเตียงแล้วก็ได้รับรู้เรื่องราวที่ลูกชายเนี่ย
โดนตำรวจกระทำด้วยพ่อไม่สบายใจเหมือนกันนะครับ
แต่ครอบครัวก็โอเคก็ยอมนะคุณนะ
ถ้าคุณมาขอโทษอย่างนี้ก็ไม่เป็นไร
ยอมให้ขอโทษแต่ถามว่ายอมเรื่องคดีไหมไม่ยอมนะครับ
เรื่องนี้คุณโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติพูดว่าอะไรรู้ไหมคุณ

จะต้องมีการรื้อวิชา

วิชาในการพิสูจน์เรื่องยาเสพติดของตำรวจ
พวกคุณเรามาเรียนกันใหม่ไหม

เพราะเหตุการณ์เกิดขึ้นแบบนี้สงสัยต้องลื้อวิชานี้
แล้วก็ถือว่าเป็นบทเรียนให้กับตำรวจทุกคนในการตรวจสอบยาเสพติด
เขาบอกอย่างพิถีพิถันและรอบครอบ
ตำรวจด้วยอาสาสมัครตำรวจด้วย
ใช่ฮะมีคนถามมาเยอะเลยเรื่องการทำหน้าที่ของอาสาสมัครตำรวจ